หม่อมเจ้าฐิติพันธ์ยุคลหรือท่านชายกบสิ้นชีพิตักษัยหลังถูกลอบวางยาพิษในกาแฟ

ข่าวการเสกสมรสของหม่อมเจ้าธิติพันธ์ยุคลในวัย ห้าสิบแปด ปี
กับชาลาศัยขวัญทิติวัยยี่สิบสองปี

และเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตชลาศัย
จากหญิงสาวสามัญชนเป็นหม่อมลูกปลา
ชายาคนที่สามของท่านชายกบแห่งวังอัศวิน
ส่วนเหตุผลลึกที่ท่านชายกบตัดสินใจแต่งงาน
ทั้งด้วยความรักและต้องการให้หม่อมลูกปลาเลิกหนีเที่ยว
แต่การจับนกน้อยให้อยู่ในกรงทองนั้นไม่สำเร็จ
หม่อมลูกปลายังหนีเที่ยวจนถูกจับได้
ระหว่างนั้นรู้จักกับอุเทศชุบวาหนุ่มขายเก่าลัด
ภายหลังเข้าออกวังในฐานะเพื่อนสนิท
ก่อนเปลี่ยนสถานะเป็นสามี

ท่านชายกบหมดสติขณะสนทนาวิทยุสมัครเล่น
ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล
ก่อนถึงแก่ชีพิตักษัย
ทว่าการเสียชีวิตมีเงื่อนงำ
เสียงสุดท้ายท่านชายกบสั่งหม่อมลูกปลาชงกาแฟ
ตำรวจจึงเร่งสืบสวนคลี่คลายคดี
ขณะที่ผลชนสูตรแพทย์พบสารพิษในร่างกาย
หม่อมลูกปลาอยู่ในที่เกิดเหตุ
ยืนยันไม่เกี่ยวข้องเธอถูกสอบสวนหลายครั้ง
คดีนี้ตำรวจนำเครื่องจับเท็จมาใช้เป็นคดีแรก
ในที่สุดก็ยอมจำนวน
รับสารภาพว่าเป็นคนชงกาแฟ

แต่กลับคำให้การในภายหลัง
คดีต่อสู้ถึงสามศาล

สารดีกาตัดสินจำคุกหม่อมลูกปลาเจ็ดปี
ฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุถึงแก่ความตาย
คำสารภาพในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา
ลดโทษเหลือจำคุก สี่ ปี แปด เดือน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เธอพ้นโทษได้รับอิสรภาพ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โซเชียลมีเดียเผยแพร่ภาพหม่อมลูกปลา
ปรากฏตัวบนสกายวอล์กย่านปฐุมวัน
ไล่กอดชายหนุ่มจนกลายเป็นที่ฮือฮา
เธอยอมรับว่านั่นเป็นการร่วมงานกับยูทูปช่องหนึ่ง
อดีตชายาคนดังผู้มีชีวิตดั่งนวนิยาย
จากเด็กกำพราที่ถูกทิ้งไว้ในโรงพยาบาล
ได้รับอุปการะเลี้ยงดูจนเติบโตในรั้ววังอัศวิน
หลังพ้นวิบากรรมเธอใช้ชีวิตอิสระกับครอบครัวใหม่

ปิดตำนานหม่อมลูกปลาซินเดอเรลล่าเมืองไทย